เอามาดูเหตุการณ์นี้ครับทุกผู้ชมครับวันนี้ฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัยนับสิบคน
มีภารกิจใหญ่ครับต้องไปช่วยกันฮะ
หลังจากได้รับแจ้งว่านี่ฮะเจ้าหมาตัวนี้ค่ะ
ติดอยู่บนต่อหม้อของทางด่วนบุรพาวิถีนะฮะ คือก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
แต่จุดที่ติดอยู่เนี่ยสูงมากนะครับติดอยู่บนต่อหม้อทางด่วนเอสวัน
ช่วงแยกบางนามุ่งหน้าชนบุรีทีมกู้ภัยต้องเป็นกู้ภัยทางสูงด้วยนะ
อ่าแล้วก็ชุดโรยตัวของมูลนิธิป่อเต็กตึง
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของการทางพิเศษนะ
ทางด่วนบุรพาวิถีก็ต้องไปช่วยกันนะครับเอารถกระเช้าขึ้นไปนะครับ
แล้วก็เข้าไปช่วยเหลือสุนัขตัวนี้ลงมา
ใช้เวลาอยู่หนึ่งชั่วโมงฮะ ท่ามกลางแดดเนี่ยก็ร้อนตอนกลางวันนะครับ
คนก็ลุ้นกันที่สุดแล้วก็สามารถช่วยมันลงมาได้อย่างปลอดภัยนะฮะ
แล้วก็ล่าสุดมีผู้ที่เขาแจ้งความประสงค์ขอรับมันไปเลี้ยงดูแล้ว
ก็ช่วงบ่ายวันนี้ครับทางจสร้อยได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากผู้ใช้ทางด่วนบุรพาวิถี
บอกว่าเขาเห็นสุนัขติดอยู่บนต่อหม้อทางด่วนช่วงแยกบางนามุ่งหน้าจังหวัดชนบุรี
ก็เลยประสานเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่มาถึงก็เออมันติดอยู่จริงจริงอืม
แต่คำถามก็คือมันไปอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ใช่ไหม ใช่จริงจริง
ไปอยู่ตรงนี้ได้ไงอะ มีคนขับรถเอามาปล่อยอะ ไม่อื้อหือ
หรือว่าเดินมาเรื่อยปีนป่ายไปเรื่อย
เพราะมันสูงมากนะคะ หรือไม่ก็อาจจะมากับใครแล้วจังหวะ
กระโดดลงมาอะไรอย่างเงี้ยอืมนะคะแต่เอาเป็นว่ามันมันได้บ้านใหม่แล้ว
ปลอดภัยแล้วนะคะ มีผู้รับไปดูแลต่อแล้ว